นี้ก็เกี่ยวข้องกับปากท้องเหมือนกัน
ในเมื่อมันวิ่งรถไม่ได้แล้วจะเอาตังค์มาจากที่ไหน
เมื่อเช้านะคุณผู้ชมอุ้ยเพียบเลยค่ะ
คือทั้งรถตู้รถมินิบัสเนี่ยไปอยู่หน้ากระทรวงคมนาคมแบบนี้

ไปทำไมไปเรียกร้องค่ะไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีคมนาคม

เพราะว่าเอาจริงผู้ประกอบการแล้วก็คนขับรถโดยสาร

บอกว่าท่านศักดิ์สยามช่วยหน่อยช่วย

รายได้ไม่มีนะฮะไม่มีเงินกินข้าวแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็มากันประมาณสามสิบกว่าคัน
กลุ่มผู้ประกอบการเดินรถรถตู้โดยสารสาธารณะ
แล้วก็ผู้ขับขี่นำโดยนายกสมาคมธุรกิจรถตู้ต่างจังหวัด
ก็คือนายปรีดามากมูลผลก็มายื่นหนังสือค่ะ

อยากให้ช่วยแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น
มีทั้งหมดห้าข้อนี่เขาถือปงถือป้ายด้วยนะ
ทั้งห้าข้อนี้อันดับแรกเลยอยากให้เยียวยาเรื่องเกี่ยวกับพักหนี้
ให้ พักนี้หน่อยได้ไหมอันนี้ข้อแรก

จากเดิมสิบปีขยายออกไปอีกห้าปีเป็นสิบห้าปีได้ไหม
แล้วก็ให้เยียวยาเรื่องเกี่ยวกับค่าปรับผิดสัญญาการเช่าซื้อด้วย
เพราะว่ามันจอดตายมาสองปีกว่าแล้วนะ
มันทำอะไรไม่ได้เอาออกไปขับหาตังค์ก็ไม่ได้ไงคะ

จัดหางบเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือว่าปลอดดอกเบี้ย
เอามาปรับปรุงสภาพรถให้มันสามารถใช้งานได้ทำงานได้
แล้วก็ข้อสี่ค่ะติดตามเรื่องเงินเยียวยาที่กรมการขนส่ง
ชดเชยรถสาธารณะเดือนละ ห้าพัน ต่อคันนะ
เดือนสามคูณห้าพันก็เป็นหมื่นห้าถูกไหม
ตั้งแต่โควิดรอบปีหกสามคุณ
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้อนุมัติจากคณะกรรมการขนส่งกลางเลย
เขาก็เลยมายื่นบอกว่าให้ตามเรื่องให้หน่อย

เรื่องการปฏิรูประบบการขนส่งโดยสารสาธารณะ
ถามว่าเมื่อเช้านี้ตอนที่ไปยื่นข้อเรียกร้อง

มีนะคะเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมารับเรื่อง
แล้วก็ให้ตัวแทนไปประชุมไปปรึกษาหารือกัน

จะไปยื่นหนังสือถึงนายกที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์

ทีนี้ไปพูดคุยกับทางด้านผู้ประกอบการรถตู้
สายสุพรรณกรทมนายกมลสนามชัย
ก็บอกกับนักข่าวของเรานะบอกว่าผมเนี่ยนะ
เพิ่งออกรถมินิบัสมาได้หกเดือน

รวมแล้วเนี่ยรายได้ที่วิ่งรถมาช่วงสิบวันได้หมื่นกว่าบาท
แต่ต้องส่งค่างวดเนี่ยเดือนละงวดนึงนะนะสองหมื่นสี่พันบาท
จะหาตังค์มาที่ไหนอะคะเอาตังค์จากที่ไหน
ก็ต้องกู้เงินมาจ่ายค่ารถนะคะ
อีกคนนึงที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือพนักงานขับรถตู้
สายกรุงเทพป่าโมกอ่างทอง
บอกว่าปกติผมมาวิ่งรถตู้วันหนึ่งประมาณสิบเที่ยว
ก็ได้รายได้วันหนึ่งสองพันกว่าบาท
วิ่งรถได้สองเที่ยวเท่านั้นเอง

แล้วปีนี้รถผมครบสิบปีแล้วมันได้เวลาแล้วต้องเปลี่ยนรถ

ก็เลยอยากให้ขอยืดระยะเวลาไปก่อน
เพราะถ้าเกิดว่าจะให้เปลี่ยนมาตรการเดิม

บอกว่าผมไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาดาวน์รถแล้วอะค่ะ
อืมนี่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการ